จากกล้องวงจรปิดโดยเฉพาะที่รีสอร์ท
เดี๋ยวเอามาเรียงให้ดูเป็นไทม์ไลน์เลย
ตั้งแต่วันเนี่ยตั้งแต่เจ็ดเลยค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้น เอออยากรู้
เราจะเห็นไหมว่าพระนิดามาตอนไหนเพราะว่าเจ้าของรีสอร์ทไม่เห็น

คุณผู้ชมอันนี้เลยคือวันที่เจ็ดเมษายนนะ
จุดตรงนี้เป็นรีสอร์ทที่อำเภอคีรีรัฐนิคมค่ะ
แล้วดาบตำรวจอธพรเมื่อกี้เห็นที่ขับรถเก๋งสีบรอนเข้ามานะ
มาตอนห้าโมงสี่สิบห้ามาเปิดห้องพัก
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเจ้าของเจ้าของรีสอร์ทไม่อยู่ค่ะ
แล้วทางดาบอัธพรเนี่ยก็จอดรถในรีสอร์ท
อันนี้เจาะแล้วนะลงมาปุ๊บมาสะบัดแขนมาเหมือนกับยืดเส้น

ทีนี้ตอนหกโมงเย็นเจ้าของรีสอร์ทเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาพอดีค่ะ

แล้วก็ นี่นี่เลี้ยว เข้ามาละอ่าอ่า อ่านี่เข้ามาแล้ว
เสร็จแล้วปุ๊บพอมาถึงก็เอากุญแจพาดาบเนี่ยไปเปิดห้อง
จังหวะนี้ ดาบได้คุยกับทางเจ้าของรีสอร์ท
แล้วก็มีการเหมือนกับเนี่ยอันนี้เหมือนกับจะยืนหยิบกุญแจมาแล้วนะคะ
แล้วก็คุยกันเพราะว่าดาบบอกว่าอะไรนะจะขอเปิดสามคืน
แล้วจ่ายตังค์เลยเนี่ยก็จ่ายตังค่าที่พัก
หลังจากนั้นนะคะทางเจ้าของรีสอร์ทเนี่ยพาไป
บอกว่าห้องนี้นะห้องนี้นะห้องหมายเลขหนึ่งนี่แหละ
ก็เป็นห้องด้านในริมสุดเลย ห้องที่พบศพอะค่ะ ครับ
หลังจากนั้นคุณผู้ชมดูต่อนะคะ อ่าดูต่อดูต่อ
ตอนหกโมงห้านาที ดาบเนี่ยก็ขับรถออกไปจากห้องพัก ครับ
ไอ้จังหวะเนี้ยที่ขับออกไปเนี่ยนะคิดว่าน่าจะไปรับ
นางสาวพนิดาไปรับเมียมา เพราะว่ามันเป็น
จังหวะที่ทางเจ้าของรีสอร์ทก็ไม่รู้ถูกไหม ครับ
ไปรับนางสาวพนิดาเนี่ยออกมาตอนไหนหรือยังไง
อันนี้ดูตามเวลานะคุณผู้ชม ทีนี้ค่ะคุณผู้ชม
ปรากฏว่ามีนางสาวพนิดาอยู่ในรถด้วย
แล้วก็ออกไปกินข้าวที่ร้านข้าวต้มตอนสองทุ่มนะ
อันนี้คือทั้งหมดคือเกิดขึ้นในเจ็ดเมษายน ใช่
มาวันรุ่งขึ้นครับแปดเมษายน
ตอนเกือบเกือบสิบโมงครึ่งตอนเช้านะคุณผู้ชม
ดาบตำรวจอธพรเนี่ยเปลี่ยนรถคันใหม่ครับ

ซึ่งตรงกับรถที่เจอบาร์ด
บาทคืออัธพลน่ะ

ใช่ ที่ไปจอดทิ้งในวัดอะ

ที่มีนายธรรมรัฐ พี่ชายของอัธพร
ที่เสียชีวิตตอนเกิดเหตุนั่งมาด้วยครับ
พอทั้งคู่มาถึงก็จอดรถ

แล้วธรรมรัฐเนี่ยก็คุยกับเจ้าของรีสอร์ท
จะขอเปิดห้องพักอีกหนึ่งห้อง

ธรรมรัฐขอรีสอร์ทเปิดอีกหนึ่งห้อง

ทั้งคู่ก็ขับรถไปจอดที่หน้าห้องพัก

สลับให้พี่ชายก็คือธรรมรัฐมาขับแทน

เข้ามาจอดที่ห้องพักหมายเลขเจ็ดครับ ค่ะ
วันเดียวกันนั่นเองช่วงเที่ยงช่วงเที่ยง

ห้องพักหมายเลขหนึ่งซึ่งคาดว่า

เพื่อจะรอรับพี่ชายก็คือธรรมรัฐครับ

แล้วทั้งคู่ขับพากันออกไป

พอหลังจากที่ออกจากรีสอร์ทไปแล้วเนี่ยนะ

แล้วธรรมรัฐพี่ชายเนี่ยนะมีอยู่

แล้วก็ไปแวะรับมานพ

เราทำเป็นผังในรถให้ค่ะ ก็ ครับ
คือบาสลูกของดาบอัธพร

ใช่ นี่ค่ะเห็นไหม อืม

แล้วพอมาถึงบ้านของผู้ใหญ่รงค
ช่วงประมาณสี่โมงเนี่ย คือรถอันนี้

ของดาบอัธพรเสียชีวิตด้วย
พี่ของดาบอัธพรก็คือนายธรรมรัฐ
แล้วก็มีผู้ใหญ่รงค์ผู้ใหญ่เกราะ
แล้วก็ภรรยาคนปัจจุบันของผู้ใหญ่รงค์

ทุกคนนั่งในรถตำแหน่งเดิมเลยนะ
ยกเว้นบนรถเนี่ยขากลับหลังจากก่อเหตุ

เพราะว่าตายแล้วถูกไหม ตายอยู่ ที่บ้านผู้ใหญ่อ่า โดนยิง ที่บ้านผู้ใหญ่รง
ถูกต้อง ดังนั้นถ้าเกิดว่าสังเกตนะ
ก่อนจะก่อเหตุภาพวงจรปิดในรีสอร์ทที่เข้าพักเนี่ย
จะเห็นว่าทีมผู้ต้องหาเองเขาสับรถกันอยู่สองคัน
สีแบบเทาบรอนเทานี่ค่ะคุณผู้ชม
แล้วจากข้อมูลอะพบว่ารถเนี่ย
รถเป็นรถที่เช่ามาจากเต็นต์รถมือสอง

อันนี้เขาบอกว่าเป็นรถของนางสาวพนิดาลูกของผู้ใหญ่รงค์

ห้องที่เจอศพของนางสาวพนิดาเนี่ยเป็นรถเก๋งของเพื่อนตำรวจ

ใช่ดาบตำรวจอธพรยืมมาใช้ตั้งแต่วันที่เจ็ดเมษา

แล้วทีมข่าวก็ได้เบาะแสด้วยบอกว่าตำรวจไปเจอ
วีออสสีบรอนที่ใช้ก่อเหตุจอดอยู่ในรีสอร์ทที่บ้านตาขุน
แล้วจอดอยู่ในห้องพักจอดอยู่ตรงบริเวณห้องพัก
ก็ปิดล้อมพอเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ

อันนี้น่าจะเป็นรถคันสุดท้ายที่ดาบอัตภพร
ใช้ในการหลบหนีแล้วก็มาจอดทิ้งไว้แบบนี้
เห็นไหมต้องค่อยไล่เลี่ยงจริงนะพี่เบิร์
คือตอนแรกนะผมสงสัยจังเลยว่าข้อมูลมันผิดหรือเปล่า
ทำไมเดี๋ยวรถคันนั้นเดี๋ยวรถคันนี้ตอนนี้เริ่มเข้าใจแล้ว

จากตอนแรกที่เรารู้ว่าเหตุเกิดที่บ้านผู้ใหญ่รงค์
แล้วก็ตอนนั้นกลัวกันอยู่พนิดาติดต่อไม่ได้หายไปไหน
ที่ไหนได้นั่นคือผู้เสียชีวิตคนแรกเลยนะ

ดาบตำรวจอัธพรเอาเมียขึ้นรถไปด้วย

แต่ถ้าเกิดว่ามาไล่ไทม์ไลน์ดูแล้ว
ปรากฏว่านางสาวพนิดาหรือเมียเนี่ยตายก่อนเลย

ตอนนี้ที่อยากฟังคือใครรู้ไหม
คนอยู่เนี่ยมานพมานพเป็นยังไง
เพราะอะไรคืออัธพลคนเป็นลูกชาย
เสียชีวิตแล้วโดนยิงที่ขมับ
คนที่สองคือธรรมรัฐพี่ชายก็โดนยิงที่บ้านผู้ใหญ่รงค์ ครับ

ขบวนการของผู้ต้องหาเนี่ยไปรับไป รับมานพมา ค่ะ
มานพว่ายังไงคุณผู้ชมว่ามานพนามสกุลว่างงานอายุห้าสิบเจ็ดปี
หนึ่งในผู้ต้องหาโดนตำรวจจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านหลังหนึ่ง

ในพื้นที่ตำบลย่านขาวอำเภอคีรีรัฐนิคม

ใช้เวลานานกว่าสี่ชั่วโมงในการสอบปากคำนายมานพ
หลังจากนั้นคุมตัวมานพไปชี้จุดที่รีสอร์ทครับ
รีสอร์ทซึ่งเป็นสถานที่ที่ดาบตำรวจอัธพร
สังหารพนิดาเมียตนเองอืม
การชี้จุดนี้รวดเร็ว ห้า นาทีครับ

หลังจากคุมตัวชี้จุดแล้วเสร็จ
ตำรวจก็คุมตัวมานพไปสอบปากคำเพิ่มที่โรงพัก
ครั้งนี้นี่แหละที่บิ๊กโจ๊กมาเองครับ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรมาสอบปากคำด้วยตัวท่านเอง
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ บอกหลังจากสอบปากคำมานพเสร็จ
สิ้นว่าคดีนี้เหลือผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนก็คืออรรถพรนี่แหละตัวการสำคัญ
ที่หลบหนีไปกับอาวุธสงครามและอาวุธปืนพกสั้นครับ
ชนวนเหตุเอออันนี้คนก็อยากรู้
ทำไมสังหารโหดขนาดนี้นี่ มันฆ่ายกครัว ฆ่าลูกด้วยหรือเปล่า อืมครับ ฮะ
ชนวนเหตุสำคัญการสังหารโหดมาจากที่ ดาบตำรวจอธพร
ถูกกีดกั้นครับถูกกีดขวางความรักที่มีต่อ
ลูกสาวของผู้ใหญ่รงมาเป็นเวลากว่าหกเดือน
แต่ปมเหตุและปัจจัยอื่นอันนี้ยังไม่ทราบครับ ค่ะ
พฤติการจากการสอบสวนคาดว่า
อัตภพรเนี่ยนะฆ่าภรรยาก็คือพนิดาก่อน
แล้วก็ไปก่อเหตุยิงถล่มบ้านผู้ใหญ่รงค์หรือว่านายธรรมรงค์
ซึ่งนายมานพ อันนี้เขาอ้างนะ
คุณผู้ชมจะเชื่อหรือไม่เชื่อสุดแล้วแต่คุณผู้ชม
มานพอ้างว่าไม่รู้มาก่อนเหมือนกันว่าอัตภพรเนี่ย
ก่อเหตุฆ่าพนิดาภรรยามาก่อน
เพราะว่าหลังจากฆ่าเมียแล้วเขาก็ขับรถไปรับมานพไง ใช่
ไม่รู้ว่าได้บอกหรือได้คุยอะไรหรือเปล่า
แล้วหลังจากก่อเหตุยิงผู้ใหญ่รงค์เสร็จแล้ว
ลูกชายของดาบตำรวจอัธพรก็คืออัธพลเนี่ยไอ้บาสอะ
บาทเป็นคนขับรถไปส่งนายมานพเองนี่แหละที่บ้าน
หลังจากนั้นมานพคาดว่า อัตภพรน่าจะเครียดแล้วล่ะ
ก็เลยก่อเหตุยิงลูกชายก็คือบาร์สในระยะเผาขนในรถเลยครับ
ก่อนจะเอาผ้าขาวม้าเนี่ยคลุมศพบาสลูกชาย
แล้วก็เอาดอกไม้มาเสียบไว้ที่ข้อมือเพื่อขออโหสิกรรม

หลังจากนั้น ก็มานพบอกนะว่า อัธพรเนี่ย
น่าจะขับรถเอาร่างลูกชายมาจอดไว้ที่วัด
แล้วก็โทรติดต่อพระที่เป็นพี่ชายที่อยู่กรุงเทพบอก
ให้ช่วยจัดงานศพให้ลูกชายด้วย

จากการสอบปากคำมานพครับเจ้าตัวอ้างว่าไม่รู้มาก่อน

ไม่รู้มาก่อนว่าอัธพรทั้งฆ่าภรรยา
แล้วก็จะไปก่อเหตุยิงถล่มที่บ้านผู้ใหญ่รงค์
เขาเข้าใจแค่ว่าดาบตำรวจอัธพรเนี่ย

ก็เลยชวนมาด้วยชวนมานพมาด้วย
ไม่คิดว่าเป็นการก่อการร้ายครับ
นอกจากก่อเหตุเข้าไปยิงผู้ใหญ่บ้านแล้วนะครับ
ในบ้านของผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ยังก่อเหตุยิงลูกชายตนเอง
พร้อมทั้งยิงภรรยาตนเองนะครับ อีกส่วนหนึ่ง

จากการตรวจสอบนะทางนิติเวศแล้วนะครับ
เชื่อว่า จะก่อเหตุยิงภรรยาตัวเอง
ก่อนหน้าที่จะไปยิง พ่อตานะ
ก่อนหน้าไปยิงพ่อของภรรยานะครับ
ดาบอัตภพรเนี่ยเขาอยู่ชุดยาเสพติด
ก็นึกว่าจะเอาไปทำงานเรื่องยาเสพติดต่างนะครับ
เขาก็ คือแล้วส่วนเรื่องที่ดาบอัธพรไปฆ่าภรรยาก่อนเนี่ย

พอหลังเกิดเหตุเนี่ยมานพเขาก็กลัวเหมือนกัน
เห็นคุ้มข้างเขาก็กลัวว่าจะยิงเข้าไปด้วยนะครับ
ก็โชคดีมานพก็เลยบอกให้ไปส่งที่บ้านนะครับ
ก็มานพเขาก็ยังอุ่นใจว่าเขายังได้กลับบ้านนะครับ
นี่ครับ รองผบตรท่านก็สอบปากคำมานพด้วยตัวเอง
อย่างที่บอกคือคุณผู้ชมจะเชื่อมานพหรือเปล่า
สุดแล้วแต่เพราะว่ามานพบอกว่าไม่รู้เรื่องมาก่อนเลย
ไม่รู้ว่าโอ้โห อัต ภพรจะ พามา ยิงถล่มบ้านผู้ใหญ่ รงแบบนั้น เพราะ ฉะนั้นอันนี้ก็ จะเห็นได้ว่าคดี หยุดเหตุเกิดทุกเ
แต่ประวัติมานพนี่สิคุณผู้ชมฟังหน่อย
มานพเคยต้องคดีฆ่าคนตายนะ

นอกจากนี้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดมีคำสั่งให้

ผู้กำกับสพคีรีรัฐนิคมไปช่วยราชการที่สปก.

กำกับดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาก็คือ

นอกจากนี้ยังมีการตั้งคณะกรรมการสอบครับ
เคยยิงผู้ใหญ่รงมาแล้วครั้งหนึ่ง

หกห้า ที่น้ำแข็งเล่าให้ฟังว่า
ทางผู้ใหญ่โรงเคยโดนรอบยิงมาแล้ว
จำได้จำได้ เออ จำได้ปะ ผักอะ
ซึ่งทางผู้กำกับและรองผู้กำกับ
รู้ว่าผู้ใต้บังคับบัญชาเคยก่อเหตุแบบนี้เหรอ?

แต่ยังไม่ได้แก้ไขอะไรจนมาเกิดเหตุซ้ำอีก

คนร้ายก็คือดาบตำรวจอัธพร
ยังมีอาวุธสงครามในมือต้องย้ำแบบนั้น
ถ้ามีการต่อสู้ยิงตอบโต้เจ้าหน้าที่เนี่ย
ทางท่านผบตรยืนยันว่าใช้มาตรการเด็ดขาดได้เลยครับ

แล้วเรื่องของการที่เอาปืนเนี่ยปืนราชการนะ
ออกไปก่อเหตุเนี่ยนะครับก็ทำให้ล่าสุดในทางท่านผู้กำกับถูกย้ายนะ
ถูกย้ายเอาไว้ก่อนแล้ว นะครับ